ติดตามไม่ได้เลยความคืบหน้าในคดีของคุณแตงโมนะครับ
เพราะวันนี้คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เนี่ย
ไปอีกแล้วคุณไปเช็คบิน

เพราะวันนี้ไปยื่นร้องเจรตำรวจแห่งชาติ
การที่จะเช็คบินผู้บังคับการสถาบันนิติเวศ

เพราะว่าหลังจากที่มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมา

ก็ต้องให้ปากคำกับทางคณะกรรมการในการตรวจสอบด้วย
แต่คราวนี้เขาบอกว่าเอาเว้นเรื่องนั้นไปก่อน
ขอมาเช็คบินผู้บังคับการสถาบันนิติเวศ

เพราะกรณีของการที่แพทย์
ที่มีหน้าที่ในการชนะสูตรศพ
ทำไมถึงมีการนำศพออกมาทดลองบาดแผล
ในสภาพแวดล้อมที่อาจจะทำให้ศพเสียหาย
จำได้ไหมฮะที่อาชียะเขาเอาคลิปนี้มาแถลง
ทดลองข้างนอกมาทดสอบกับใบพัด
ตอนแรกคุณอัจฉริยะเขาบอกว่าเป็นการลักศพออกมา

และทำให้เกิดศพเสียหายปนเปื้อน
ผมยังยืนยันว่านี่คือการลักศพหรือเป็นการลักทรัพย
เพราะไม่แจ้งญาติไม่แจ้งทนาย

ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปร้องเจรตำรวจแห่งชาติ
เช็คบินผู้การของสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ในฐานะที่ผู้การอาจจะปล่อยปะละเลยให้มีการกระทำ
หรือรู้เห็นถึงการกระทำครั้งนี้นะครับ
ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการที่นายอาชียะเนี่ย

โดยเฉพาะทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค
หนึ่ง สืบสวนสอบสวนของภูธรภาคหนึ่งแล้วก็ทางฝั่งของผู้การจังหวัดนะ
แล้วก็ภูมิกับนนทบุรีผู้การตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะคุณ
บอกแบบนี้บอกว่าที่ผ่านมาในชีวิตของผมนะผมนะไม่เคยด่างพร้อย
ไม่เคยมีความผิดไม่เคยกระทำผิดใดเลยนะฮะ
แต่ไม่เป็นไรถ้านายอาชญะร้องจนมีการตั้งคณะกรรมการ
ในการตรวจสอบเรื่องของคดีผมพร้อมที่จะให้ตรวจสอบ
เพราะผมยืนยันว่าทีมในการสืบสวนสอบสวน
ทำคดีนี้สุดความสามารถและทำด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมนั่นเอง
นี่พลตำรวจโทจีรพัฒน์ภูมิจิตรนะฮะ
วันนี้ก็ต้องเข้าพบกับคณะกรรมการในการตรวจสอบเรื่องราวที่นายอาชญะร้อง
ก็คงต้องไปเผชิญหน้ากับนายอาชียะด้วยนะฮะ
นี่ความคืบหน้าในคดีของคุณแตงโมนะครับ